มาดูอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ก็เรื่องเกี่ยวกับพญานาคด้วยเช่นเดียวกันที่อุดรธานีค่ะ
คุณผู้ชมปรากฏว่ามีผู้ชายคนนึงค่ะถือค้อนแล้วปีนรั้วเข้าไปในสำนักงานขายประกันแห่งหนึ่งค่ะ
ไปทุบเสียญพญานาคเสียหายเราไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันค่ะ
เนี่ยค่ะนี่คือภาพที่กล้องวงจรปิดจับเอาไว้ได้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ผู้ชายคนนี้ต้องการอะไรสวมหมวกปิดบังใบหน้าปั่นจักรยานมาจอดหน้าอาคารสำนักงาน
แล้วปีนรั้วเข้ามาค่ะคุณผู้ชมทุบรูปปั้นพญานาคเจ้าปู่ศรีสุโธ
แม่ย่าศรีปฐุมมาและบริวารเสียหาย
หลังจากนั้นก็ปีนรั้วแล้วก็ปั่นจักรยานหนีกลับไปก็ไปทางเดิมนะคะ
สักประมาณหลังเที่ยงคืนนะคะของวันที่หนึ่งนะ
ก็ปรากฏว่า ประมาณประมาณ เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะคะ
ถนนอุดรดุษฎีนะคะเขตเทศบาลนครอุดรธานี
หลังจากนั้นนางสาวนางวิชุดาแสนกรุงค่ะ
ก็เอาหลักฐานวงจรปิดนี่แหละค่ะเข้าแจ้งความกับตำรวจนะคะ
ผู้สื่อข่าวไปที่เกิดเหตุก็เนี่ยค่ะสภาพเป็นแบบนี้นะคะ
เป็นอาคารพาณิชย์ตั้งอยู่ริมถนนแต่ว่าทำรั้วกั้นหน้าสำนักงานก็
ถูกทุบทำลายจนเสียนหัก
นางพันนีซึ่งเป็นเจ้าของสำนักงาน
แล้วก็เป็นแม่ของคุณวิชุดาบอกว่า
เปิดสำนักงานขายประกันมา สี่สิบ ปี
คือเชื่อเรื่องพญานาคแล้วก็บูชาพญานาคมาตลอด
อันเชิญรูปปั้นซึ่งเป็นตัวแทนของพ่อปู่ศรีสุโธ
และแม่ย่าศรีปฐุมมามาตั้งไว้หน้าสำนักงาน
แล้วเขาก็จะเอาพวงมาลัยหมากพลู

กิจการก็ดีและได้โชคมาตลอด

ก็คงไม่มีอาเภษอะไรแต่คิดว่าน่าจะเป็นแบบเคราะห์ไม่ดี
เพราะว่าเพิ่งป่วยจากโรงพยาบาลด้วย

เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะเขาก็ทำพิธีขอขมา
พ่อปู่และแม่ย่าที่ลูกหลานดูแลไม่ดี
ส่วนจะนำรูปปั้นพญานาคมาตั้งอีกหรือเปล่า
บอกว่าขอคิดดูก่อนเพราะว่าเกรงว่า
จะมีคนมือบอลมาทำแบบนี้อีกนะคะ
บอกว่าอยู่ที่นี่มาหลายปีไม่เคยมีศัตรู

ก็รู้สึกเสียใจทำพิธีขอขมา
มูลค่าความเสียหายประมาณ สองหมื่น บาท
แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะหารูปปั้นที่ไหนมาตั้งทดแทน
ค่ะ ก็ไม่รู้ว่าทำไปทำไมเหมือนกันนะคะ